วันนี้วันที่สิบสี่นะฮะอีกสองวันถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ครับ ซื้อกันหรือยัง เก็บเอาไว้ให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายเงินหรือยัง ยังยังไม่ซื้อและถ้าซื้อจะจ่ายเงิน
จ่ายเงินด้วยเขียนข้างหลังสลักชื่อเบอร์เธอไว้พร้อม
อย่าแค่ลมปากกันเดี๋ยวมันจะไม่จบไม่สิ้น
เหมือนเหตุการณ์นี้ลอตเตอรี่สิบสองล้าน
ระหว่างป้าภัยกับป้ารัฐนะฮะสุดท้ายเจอหน้ากันแล้วครับ
คุณผู้ชมตอนแรกเขาท้าสาบานกันแต่พอไปถึง
ไม่ได้เป็นการสาบานเป็นการพูดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้น
เสร็จสับปุ๊บปะทะคลมจนมีฝ่ายหนึ่งต้องเดินหนีไป
ไปดูบรรยากาศครับ สาบานได้แม่อยากจะสาบานว่า
ไม่ไม่ตกลงทั้งคู่จะมาสาบานกันใหม่ไหมหรือว่ายังไง เธอบอกว่าเธอ ไม่เป็นไร
ถ้าเขายังติดใจอยู่ก็โอเคยินดีพร้อมเสมอ
ไปเลยป้าไปเลยป้าไม่ขอคุยต่อแล้วนะครับ
เป็นแม่ค้าอายุห้าสิบแปดปีนะฮะแล้วก็ถูกสิบสองล้านขึ้นมาเนี่ย
แต่ไม่ได้สลากป้ารัฐอ้างว่าขายคนอื่นไปแล้ว
ทั้งคู่เมื่อวานมันเจอหน้ากันแต่งชุดทงชุดไทยกันมา
มีปากเสียงกันแต่หน้าไม่มองกันนะฮะต่างฝ่ายต่างพูดนะฮะ
หลังที่ไปท้าสาบานกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สาบานตามที่มีการท้าทายกันไว้นะครับนะฮะ
ทั้งสองคนเจอหน้ากันปุ๊บป้ารัฐก็ทักทายป้าภัยก่อนทักทายกันเล็กน้อย
ยินดีมาสิมาสิมาสาบานกันตามที่ได้พูดกันไว้นัดหมายกันไว้พอเข้าไปในวิหารปุ๊บมีมรรคทายกของวัดมาให้คำแนะนำว่าพระธาตุเชิงชุม
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะให้ระวังเรื่องของการสาบานแล้วก็อย่าไปสาปแช่งกันนะเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้สาบานเพียงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเท่านั้น
แม่ทั้งสองคนได้ยินปุ๊บนิ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ
จากนั้นป้าภัยกับป้ารัฐนำดอกไม้ไปนั่งอยู่ข้างกัน
ยืนยันจะแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองอย่างแน่นอน
ป้าภัยพูดภาษาของเขาเป็นภาษาไทยไทยย้อเขาว่างั้น
เป็นภาษาท้องถิ่นของสกลนครว่ามาเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยให้คนเอาลอตเตอรี่ไปเนี่ย
ปรากฏตัวซะแล้วก็ยืนยันว่าป้าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่จากป้ารัฐจริง
ว่าอย่างนั้นครับพี่เบิร์ตอันนี้คือป้าภัยนะครับ
อยากฟังป้ารัฐใช่ไหม ป้ารัฐคนขายลอตเตอรี่เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไป ว่ายังไง
แล้วก็ไม่ได้เก็บเอาไว้ที่ญาติพี่น้องด้วยพอสั่งจองแล้วไม่มารับก็จำเป็นจะต้องขายนะนะ
แล้วก็ไม่ได้ดูว่าเขียนชื่ออะไรเอาไว้หรือเปล่า
ซึ่งการมาสักการะพระธาตุเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์

หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ด้านนอกวิหาร
ต่างคนต่างยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองครับและอยากให้ช่วยกันตามหาลอตเตอรี่เจ้าปัญหา
ซึ่งป้าภัยเองนะก็ย้ำว่าไม่ได้อาฆาตหรือจะดำเนินคดีกับใคร
ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมาสาบานแหละแต่พอเห็นป้ารัฐมาแสดงความบริสุทธิ์
จึงไม่ต้องสาบานแล้วนะ
ส่วนป้ารัฐเนี่ยยืนยันว่าพร้อมที่จะสาบานแต่มาถึงกลับไม่ยอมสาบาน
ตามที่ท้าทายเอาไว้ก็เลยมีปากเสียงกันจนป้าภัยบอกว่า
ก็ขอพูดแค่นี้ก็แล้วกันแล้วก็เดินหนีออกไปเลย
เสร็จจากที่พระธาตุเชิงชุมครับป้าภัยก็ พาพยานสองคนมาให้ปาก

พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครนะฮะ
สอบสวนก็คือนางเพ็ญศรีภัยศาลอายุหกสิบปีคนหนึ่ง
กับนางมุกดาวงธัญพรอายุสี่สิบสี่ปีคนหนึ่ง
ทั้งสองคนเป็นนางรำที่ร่วมรำบวงสวงองค์พระธาตุนารายเจงเวง

หลังจากสอบปากคำคนละสองชั่วโมงครับ
นางเพ็ญศรีกับนางมุกดาออกมาเปิดเผยบอกว่า
ไอ้วันที่ไปรำบวงสวงอะนะก็ได้ยินนั่นแหละ
ได้ยินป้าภัยกับป้ารัฐเนี่ยตกลงซื้อขายลอตเตอรี่กัน
แต่ไม่เห็นว่าจะซื้อหรือจองเลขอะไรอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่เห็น
หลังเกิดเรื่องก็อยากให้ความจริงปรากฏ
และอยากจะให้เจอสักทีไอ้ลอตเตอรี่นั้นน่ะ
เพราะว่าเห็นใจสองคนนี้มากนะครับ
ขณะที่ป้าภัยแจ้งความประสงค์ว่าจะขอไก่เกลี่ยกับป้ารัฐ
แล้วก็ไม่อยากให้ดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งขั้นตอนให้ทราบบอกว่า

หลังจากนั้นเนี่ยมันถึงจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้
เขาจะถามมาว่า คุณต้องการไกลเกลี่ยไหม

ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องครับ
ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ฮะ
มันก็ทำแม่งทำแม่งอยู่หลายจุดเหมือนกันเนาะ อืม

ตอนนี้เองตำรวจติดต่อไปยังกองสลาก

สำหรับใครที่จะไปเอาสลากที่เขียนด้านหลังว่า